ดูอีกหนึ่งพิธีกรรมของชาวล้านนากันบ้างดีกว่ากับพิธีปลดขันตั้ง
เขาทำกันยังไงและทำไปเพื่ออะไรไปดูพร้อมกันครับ
อ้าวมีการประกอบพิธีกรรมแบบนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาจัดขึ้นที่เชียงใหม่นะ
ขันตั้งฮะคือของที่จัดเอาไว้สำหรับบูชาเวลาจะประกอบพิธีซึ่ง

มากพลูดอกไม้เทียนผ้าขาวแดงข้าวเปลือกข้าวสารใส่ไว้ในขันหรือถ่านก็ได้
ถามคำทำไปเพื่ออะไรเขาบอกว่าทำไปเพื่อความเป็นมงคล
และจะจัดขึ้นในงานมงคลทั่วไปเช่นขึ้นบ้านใหม่เมื่อเจ้าของบ้านเขาสร้างบ้านใหม่เสร็จ
ก็ทำพิธียกเสามงคลไอ้พวกเสาเอกเสานางเสาโทอะไรก็ว่ากันไป
จะทำพิธีขึ้นขันตั้งเอาไว้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลครับ
เมื่อสร้างบ้านเสร็จก่อนทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องทำพิธีปลด
ก็คือปลงขันตั้งลงนั่นเอง
โดยเจ้าพิธีนะฮะจะยกขันตั้งขึ้นเสมอศีรษะและกล่าวคำปลดขันตั้ง
จากนั้นจะคว่ำขันลงหรือวางขันตั้งเอาไว้แล้วเก็บเอาสิ่งของที่เราจะเก็บเอาไว้
หลังจากเสร็จพิธีไงและเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวล้านนาที่เขาทำสืบกันมา
ทำแบบนี้แล้วเมื่อเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่
ก็จะมีแต่เรื่องดีเข้ามามันเป็นเรื่องกำลังใจเหมือนกันนะคุณผู้ชม
คุณมีบ้านใหม่แล้วเข้าไปอยู่แล้วเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี

ไม่ได้สิ คุณคือสิ่งไม่ดี ทำไม โอ้ใช่ป่ะผมเป็นสิ่งอัปมงคลอะไรวะ เอาเอา ทำบุญเยอะๆทำทานดูแลน้องนุ่งให้ดี

อย่าเลี้ยงแต่เด็กมากเกินไปเลี้ยงเพื่อนด้วย

ทำบุญกับเพื่อนร่วมงานบ้าง

น้องใบตองพูดคุณผู้ชมจะฟังผ่านเฉย

แต่ถ้าคุณพูดเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องจริงทุกทีเลยนะ

คุณผู้ชมงั้นพูดตรงนะ

ความน่าเชื่อถือของดิฉันน้อย
เออคุณผู้ชมก็ดูเอา